ทุกผู้ชมครับดูความคืบหน้าอาการของพลทหารคชาพะชะนะฮะ
พลทหารที่ถูกรุ่นพี่สามคนในค่ายทหารที่รบบุรี
ทำร้ายร่างกายจนหมดสติแล้วก็บาดเจ็บสาหัส
ตอนนี้อาการยังโคม่านะครับ

วันนี้เดี๋ยวตำรวจชี้แจงความคืบหน้านะครับท่านผู้ชมครับ
ครอบครัวแล้วก็ญาติของพลทหารคชาพาชะ
หรือว่าพลทหารเข้มอายุยี่สิบสองปี
ที่ถูกพลทหารรุ่นพี่สามคนนะฮะ
ก็เป็นทหารเกณฑ์อยู่ในค่ายเดียวกันนี่แหละ

ตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลอนันทมหิดล

ก็มาเฝ้าติดตามอาการอย่างใกล้ชิดนะครับ
เรียกไปพูดไปแจ้งอาการพลทหารคชาให้ทราบ
ซึ่งทางนางวันนิสาบุญดา

บอกว่าเมื่อช่วงเช้าเนี่ยแพทย์บอกว่า
พลทหารคชาที่เดิมมีอาการปอดติดเชื้อ
มีภาวะติดเชื้อรุนแรงเพิ่มขึ้น
ประกอบกับเกล็ดเลือดต่ำลง
ทีมแพทย์ตอนนี้ยังคงสังเกตอาการอยู่อย่างต่อเนื่อง
ส่วนอาการล่าสุดเนี่ยที่แจ้งให้ทราบก็คือ

ก็อยากให้ทำใจไว้บ้างประมาณอย่างนี้นะครับ
ทันทีที่ทราบข่าวการล่าสุดจากแพทย์นะครับ
กับแม่ของพลทหารคชาก็ออกจากโรงพยาบาลเลยนะฮะ
ไปทำบุญสะดอกเคราะห์ ปล่อยปลาให้พลทหารคชานะครับ
ขณะที่เมื่อวานนี้ทางครอบครัวได้มีโอกาสไปพบ
แล้วก็ไปพูดคุยกับสามพลทหารรุ่นพี่ที่ก่อเหตุ
หลังจากที่ถูกเจ้าหน้าที่นำตัวมาพบพนักงานสอบสวนสพเมืองลบบุรี
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็นำตัวไปฝากขังไว้ที่เรือนจำมณฑลทหารบกที่สิบสามนะครับ
แม่ของพลทหารคชาบอกว่าได้มีโอกาสในการถามสาเหตุที่ทั้งสามคนรุมทำร้ายลูกชายของเธอ
ทั้งสามคนอ้างว่าได้เรียกพลทหารคชาออกมาจากโรงนอนเพื่อมาสั่งสอน
แล้วก็ยอมรับว่าใช้เท้าเตะไปที่ชายโครงพลทหารคชาคนละหนึ่งครั้ง จนพลทหารคชาเกิดอาการชัก
ซึ่งแม่ยังติดใจแล้วก็ไม่ปักใจเชื่อนะฮะคิดว่ายังไม่ได้พูดความจริง
มันต้องทำอะไรที่มากกว่านี้หรือว่ามันมีอะไรที่มันแปลกพิษดารกว่านี้หรือเปล่าคุณเขียนมาสอน
เพราะผลการตรวจสอบร่างกายบนอาหารคชาของแพทย์ บอกว่าไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายอะไรอย่างเงี้ย ใช่
แต่ทั้งทั้งสามคนบอกว่าเตะไปคนละที แล้วก็ชักเลยแต่ถ้าเตะไปคนละทีแล้ว ไม่มีร่องรอยการทำร้าย แล้วทำไมถึงเจ็บหนักขนาดนี้
คือตอนคุณหมอแถลงบอกว่าไม่มีร่องรอยฟกช้ำอวัยวะภายในที่บอกม้ามแตกอะไรแตกเนี่ยไม่มีเลยนะคะ
แล้วเป็นอะไรถึง ถึงหนักขนาดนี้เนี่ยทางครอบครัวยังติดใจอยู่นะ คือมีข่าวว่าพ่อของพลทหารคชาเนี่ย บอกว่ามีเพื่อนพลทหารด้วยกันเนี่ย ให้ข้อมูลว่าตอนที่ทั้งสามคนที่เป็นพลทหารรุ่นพี่เรียกพลทหารคชาออกไปรุมทำร้ายเนี่ยนะ แล้วหมดสติไปเนี่ยเหมือนกับทั้งสาค่ะมคนพยายามจะลากตัวไปด้วยนะ ไม่รู้จะลากไปไหนอืม
แล้วมีเพื่อนพลทหารมาเห็นก่อน เขาถึงเรียกกันไว้แล้วก็พาตัวส่งโรงพยาบาล
นางรุ่งฤดีศรีหวงแม่ของพลทหารคชาบอกว่ายอมรับว่าแม้พลทหารทั้งสามคนจะมาขอโทษมายกมือไหว้มากราบอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ยังรู้สึกโกรธยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
และหวังว่าจะได้รับความเป็นธรรมในรูปคดี
โดยทุกวันนี้ก็ยังได้แต่หวังว่าจะมีปฏิหารกับลูกชายนะครับ
ก็ถามเขาก็บอกเหมือนเดิมเขาก็บอกว่า
เตะครั้งเดียว เตะครั้งเดียวแล้วน้องน้องน้องน้องชัก
น้องชัก แล้วทีนี้ชักแล้วก็แบบเขาบอกว่าน้องกั้นหายใจ
น้องกั้นหายใจเองแล้วก็หมดลมเขาว่าอย่างนี้
เตะครั้งเดียวแล้วทีนี้ก็มีพอน้องกั้นหายใจเตะแบบคล้ายว่า
คนแรกเตะน้องชัก กั้นหายใจแต่คนที่สองมาซ้ำ
น้องก็เลยหมดลมเขาพูดอย่างนี้ แม่

แค่เตะครั้งเดียวน่ะมันตายด้วยเหรอ
มันไม่มีรอยฟกช้ำแต่ทำไมลูกเราเป็นแบบ
มันเป็นถึงขั้นแบบปางตายหรือว่าไม่ใช่ปางตายเลยตายแล้วนะ

มันแบบมันมันก็เหมือนอยู่ในใจแม่ว่าเขาทำแบบไหน
ที่ในตัวในอะไรไม่ไม่มีความแบบที่ว่าเป็นเป็นรอยจุดเขียวจุดแดงจุดอะไรอย่างนี้นะคะ
ก็เลยคิดว่าเขาทำกับลูกเราแบบไหนที่ลูกเราถึงหมดอากาศหายใจ
แม่ไม่เชื่อหรอกแม่ก็ต้องกับพ่อกับครอบครัวก็ต้องตามเรื่องนี้จนถึงที่สุด
แค่ขอให้ลูกกลับมาแล้วก็ ลืมตาพูดกับเราได้แบบ เป็นคำเป็นคำก็พอแล้ว

อาการนี่โอ้โหหนักจริงนะครับ
ความคืบหน้าเรื่องคดีนะครับพันธมตเอกศักดิ์ชัยเกรดโกมลภูมิกับการสพเมืองลบบุรี
บอกว่าจากการสอบปากคำผู้ก่อเหตุในเบื้องต้นและจากคำยืนยันจากแพทย์เกี่ยวกับการรักษานะครับ
ตอนนี้ได้แจ้งข้อกล่าวหากับผู้ก่อเหตุทั้งสามคนก็คือ ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
แต่ถ้าแนวทางการรวบรวมพยานหลักฐานพบการทำผิดเพิ่มในข้อหาอื่นก็จะแจ้งเพิ่ม
คือแม้ว่า ผลการตรวจสอบของแพทย์เนี่ยจะไม่พบร่องรอยฟกช้ำตามร่างกายอะไรพวกนี้
แต่ก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัสได้
ใช่ค่ะเพราะว่าอาการยังสาหัสจริงค่ะแล้วก็ยังรักษาตัวอยู่
คุณหมอบอกว่าตอนแรกเนี่ยก้านสมองตายแต่ไม่ได้ตายแบบร้อยเปอร์เซ็น
ก็ยังมีความหวังว่าอาจจะฟื้นขึ้นมาแต่ถ้าฟื้นมาก็อาจจะไม่เหมือนเดิม